คุณผู้ชมคะในช่วงการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
เราจะเห็นความร่วมมือจากหลายภาคส่วนค่ะ
ที่มีการรวมพลังรวมใจติดตั้งระบบไฟฟ้า
รองรับโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน
เพื่อพิชิตภัยโควิด สิบเก้า ด้วย ติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ นายจตุรงค์สุริยาศาสิน รองผู้ว่าการการไฟฟ้านครหลวงหรือ เอ็ม อี เอ ในฐานะโฆษก เอ็ม อี เอ กล่าวว่า ตามที่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลม
วัฒนะได้ดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลสนามพลังแผ่นดิน ตั้งอยู่ในซอยแจ้งวัฒนะ สิบสี่ เพื่อรองรับการดูแลผู้ป่วยโควิด สิบเก้า และได้ประสานขอให้ เอ็ม อี เอ ช่วยติดตั้งระบบไฟฟ้านั้น
เพื่อรองรับการใช้ไฟฟ้าจำนวนกว่า สามร้อย เตียง
อันนี้นะครับเป็นความร่วมมือร่วมใจของพนักงานนะครับ
ตระหนักถึงภัยโควิดที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ
เราทราบดีนะครับว่าโรงพยาบาลทั่วไปเนี่ย
ไม่สามารถรองรับผู้ป่วยโควิดได้เพียงพอนะครับ
คำตอบหนึ่งก็คือทางโรงพยาบาลสนาม
จะเป็นตัวในการ ช่วยนะครับพยุงนะ
เพื่อให้เกิดการรักษาที่มีความเพียงพอ
นะครับ เพราะผู้ป่วยที่นี่เนี่ยจะเป็นผู้ป่วยโควิดอาการหนัก
หรือคนไข้อาการวิกฤตทั้งสิ้น
ดังนั้นไฟฟ้าเนี่ยจึงเป็นหัวใจสำคัญมาก

เครื่องมือแพทย์ก็ดีระบบปรับอากาศก็ดีเนี่ยนะครับ

ได้มั่นใจได้เลยว่าระบบไฟฟ้า
ซึ่งเป็นหัวใจสำคัญยิ่งกับต่อการรักษาพยาบาลเนี่ย
การไฟฟ้านครหลวง supply พร้อม ผู้ใช้สอบถามได้ที่ เอ็ม อี เอ Smart Life Application โซเชียลมีเดียต่